เป็นคู่ที่คุณต้องแบบขยี้ตาและแคะหูฟังเลยนะว่าเฮ้ย

เอาสิคู่นี้จริงคนละสายเลย
คนหนึ่งสายนางงามอีกคนนึงนักร้องสายกวน
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าคู่นี้มาเจอกันเพราะอะไร

บันดาล เขาไปลงนะหน้าทองกันมาอาจารย์คนเดียวกันค่ะก็เลยมาซีปึ๊กกันเลยนะคะคือคนปังเขาโคจรมาเจอกันกับคนปัง อันนี้เรื่องจริง
ก็เลยยิ่งปังคูณสองกันไปใหญ่ใครจะไปคิดว่านางงามคนสวย
น้องชาลอทของพี่ฟ้าเนี่ยนะคะสาวงามจากเวทีมิสแกรนเนี่ย
กลายมาเป็นคู่ซีกับนักร้องหนุ่มสายเกลียนเบิ้ลปฐุมราช
แล้วพักหลังทั้งคู่สนิทสนมกันมากขึ้น
เมื่อได้รู้ที่มาที่ไปถึงความสนิทนี้คุณดูตามภาพน่าจะทายกันออก
ถึงบางอ้อแน่นอนทั้งคู่เป็นสายมูค่ะ
ก็มีโอกาสได้เจอกันที่สำนักของอาจารย์ไปลงหน้าทองเสริมความปังกันมา
งานนี้ชาลอทบอกเลยว่าหนูเนี่ยเป็นสายลุยนะ
แล้วมาเจอสายเกลียนอย่างพี่เบิ้ลสู้กับ

ตั้งแต่มารู้จักกันยิ่งพากันปังไหมปังจริงหรือเปล่าไปฟังชาลอตค่ะ เป็นอาจารย์คนเดียวกันคือเราเราก็ไปหลังพี่เขาแล้วก็มารู้ทีหลังว่าอ๋อตอนไปไลฟ์ด้วยกันเนี่ยคือเขาก็แบบเป็นศิษย์อาจารย์เหมือนกัน
ก็เลยมีโอกาสได้แบบว่าได้รู้จักได้เหมือนชวนกันไปแสดงผลงานต่าง
เวลาเราไปหาอาจารย์บางทีถ้าเขาว่างพี่เขาว่าง
เขาก็จะแบบเออมาคุยกับอาจารย์มาทานข้าวที่สำนักอะไรกันอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
ถ้าไปหาอาจารย์ก็จะมีแค่แบบลงนะทั้งคู่หรือว่าคนละรอบ
แล้วก็นั่งคุยกันต่างสิ่งในวงการบันเทิง
ที่แบบหนูอาจจะต้องแบบเตรียมตัวหรือว่าต้องระวังต้องอะไรอย่างนี้

คือขี้แกล้งทั้งคู่พี่เขาจะชอบแบบมีมุกมา
หยอดมาเล่นมาแกล้งเราก็แบบเหมือนกับเป็นแซว
ต้อแซวแบบว่าแกล้งกลับอะไรอย่างนี้

จะเงียบจะไม่กล้าแต่คือเราแบบปล่อยฟรี

ซี่เป็นไงแห่มาลูกสาวฉันแห่กลับนะจ๊ะ

แล้วฟังแล้วบอกเลยว่ามีแต่ความปังนะคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยพี่ชายอย่างพี่เบิ้ลนี้นะคะ

ช่วยทำความฝันนี้ให้ชาลอทเป็นจริงด้วยนะคะ
คาดหวังเป็นนางเอกแบบว่าล้านวิวสิบล้านวิว

ก็อย่างน้อยแบบผู้ใหญ่หลายคนจะได้เห็นแววว่า
รอลุ้นเนาะว่าแบบออกมาจะเป็นยังไง ปังแน่ๆหนูว่า บอกเลยว่าเบิ้ลเจอชาลอตขอล้านหนึ่งเหรอน้อยไปสิบยี่สิบล้านยังไงก็ไหวแน่นอน ชาลอตไหนอะชาลอตล้านวิวไง
ก็เบานิดนึงนะรู้ว่าสเปคสาวอะ